คุณผู้ชมฮะความเคลื่อนไหวของกลุ่มราศดร
วันนี้ก็ยังคงต้องจับตามองอยู่นะครับ

หลังจากที่มีการปล่อยตัวแกนนำคนสำคัญออกมานะครับ

เดี๋ยวเราประมวลภาพให้คุณผู้ชมได้ชมกันด้วยนะครับ
แต่ว่าอีกกลุ่มหนึ่งเขาก็ไปรอการปล่อยตัวแก่นำ

ซึ่งสารอาญามีการยกคำร้องขอฝากขังสี่ผู้ต้องหา
กระทั่งถึงเที่ยงคืนของวันที่สองพฤศจิกายน
คือมันต้องผ่านพ้นวันที่สองพฤศจิกายนก่อน
เที่ยงคืนปุ๊บถึงจะถูกปล่อยตัว
ออกมาจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพ

คือไปรออยู่หน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
ตั้งแต่ได้ข่าวว่าสารอาญาได้ยกคำร้องขอฝากขังแล้วล่ะนะครับ
ไปกันตั้งแต่ช่วงเย็นหัวค่ำรอ
จนกระทั่งทางทนายความของกลุ่มของแก่นำเอง

คือนายอานนท์นำพานายสมยศพฤกษาเกษมศุกร์
คือสองคนนี้เป็นผู้ต้องหาในคดีร่วมกันชุมนุม

ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา๑๑๒
นายอานนท์ถูกคุมขังสิบเก้าวัน
นายสมยศถูกคุมขังสิบแปดวันนะครับ
ผู้ต้องหาในคดีร่วมกันประทุษร้ายพระราชินี
กรณีร่วมกันปิดล้อมขบวนเสด็จพระราชดำเนิน
ตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อย
พร้อมกับนายเอกชัยหงกังวาน
ก็โดนข้อหาเดียวกันครับคือมาตรา๑๑๒
นะครับนายเอกชัยถูกคุมขังสิบแปดวัน
นายสุรนาศถูกคุมขังสิบสามวัน
สุดท้ายได้รับการปล่อยตัวออกมา
ก็นายอานนท์ก็มารับดอกไม้ดอกกุหลาบจากมวลชน
แล้วก็คนอื่นก็ทยอยออกมาด้วยนะฮะ

ก็คอยเข้าดูแลแล้วก็มีกลุ่มมวลชนที่ให้กำลังใจเยอะเลย
โดยนายอานนท์ได้กล่าวต่อมวลชนหน้าเรือนจำบอกว่า
ยืนยันครับหากมีการชุมนุมที่ไหน
ผมก็จะขอเข้าร่วมด้วยถ้าได้รับการเชิญ
แล้วก็ยืนยันข้อเรียกร้องสามข้อเหมือนเดิมทุกประการเลย
อีกหนึ่งสิ่งที่นายอานนท์พูดออกมา

เพราะเขาบอกว่าอีกไม่กี่วันข้างหน้า
จะมีการชุมนุมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเกิดขึ้นอย่างแน่นอน
ทีนี้เขาพูดถึงเรื่องของการตั้งกรรมการสมานฉัน
ในการรับฟังปัญหานายอานนท์บอกว่าไอ้แนวคิดนี้
คือไม่ว่ากรรมการสมารณชันจะมีกี่ฝ่าย
แต่หากไม่อยู่บนเงื่อนไขสามข้อเรียกร้อง
ของมวลชนก็ไม่ต้องมาคุยกันเลย
ขณะที่นายสมยศก็บอกว่า
การดำเนินคดีกับกลุ่มแกนนำที่เรียกร้อง
คือไม่ได้มีไว้แก้ไขแต่มีไว้แก้แค้น
แต่ก็ไม่มีผลอะไรกับการที่จะต่อสู้เพื่อประชาชน
ที่ผ่านมาเสียงเรียกร้องจากมวลชนบนถนน
ที่มาอยู่หน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
คือดังเข้าไปถึงห้องขังภายในเรือนจำ

และรู้เลยว่าการถูกกักขังอย่างไรก็ตาม
หัวใจเขามันยังพร้อมจะต่อสู้กันอยู่
นะครับ แล้วก็นี่คือที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ
ไปดูเมื่อวานนี้นะฮะการที่กลุ่มมวลชน

คือห้าโมงเย็นมีความวุ่นวาย

ที่ชุลมุนรอบแรกเนี่ยนะฮะ ค่ะเนี่ยภาพนี้เลยคุณผู้ชมคะ
เมื่อชายวัยกลางคนบุกเดี่ยวขี่มอเตอร์ไซค์
มาชูพระบรมชายลักษณ์ในหลวงราชการที่เก้า

แต่ก็ไม่ได้มีเหตุการณ์หรือว่ามีเหตุประทะอะไรใดเกิดขึ้น
คือมีเหตุฮือเหมือนกันลุกฮือเหมือนกัน
แต่ว่าทางกาดเขาพยายามที่จะห้ามไว้แล้วก็คอยบอกผู้ชุมนุม
บอกว่าเหมือนต้องเข้าใจทุกฝ่าย
แล้วคนที่มาชูพระบรมชายลักษณ์ก็ตะโกนเหมือนกัน
บอกเราต้องเข้าใจความเห็นต่างอะไรอย่างนี้นะฮะ
แล้วก็จบไปสำหรับเหตุชุลมุนแรกนี้นะ
รถหายไป ซึ่งการชุมนุมเนี่ยก็ดำเนินการเรื่อยมาค่ะ
กระทั่งก่อนเคารพทงชาติเพียงห้านาที
ตรงนี้เกิดความชุลมุนขึ้นอีกครั้ง
ตอนนั้นเนี่ยมีเสียงดังสนั่นขึ้นมาครับ
คล้ายเสียงประทัดดังขึ้นหนึ่งครั้ง
นี่แหละพอเสียงดังขึ้นก็สร้างความแตกตื่น

โอกาสนี่วิ่งเลยนะฮะวิ่งไปหาต้นเสียง
แล้วก็บอกให้ผู้ชุมนุมอยู่ในความปลอดภัย

หลายคนตั้งคำถามว่าวัตถุต้องสงสัยเสียงอะไร
ทีนี้ทีมข่าวไปสอบถามกับผู้ชาย
คนที่เขาไปเจอเนี่ยค่ะวัตถุต้องสงสัยอันนี้

คล้ายประทัดเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเขาเนี่ยยืนอยู่จุดที่ได้ยินเสียงดังนั่นแหละ
แต่ยังไม่ทันได้มองว่าต้นเสียงต้นทางเนี่ยมาจากไหนรู้ตัวอีกทีเห็นกาดอาสาของกลุ่มผู้ชุมนุม
กำลังพยายามจับตัวผู้ก่อเหตุแต่ไม่สามารถจับได้ ครับ
หลังสถานการณ์คลี่คลายการชุมนุมจึงดำเนินต่อตามปกติ
แกนนำยืนยันว่าไม่มีการลดเพดานการเรียกร้องใดๆทั้งสิ้น
เพราะว่าสามข้อเรียกร้องเดิมจะนำไปสู่การพัฒนาประเทศนะคะ
แต่เรื่องที่มีประทัดปิงปองเนี่ยกลายเป็นประเด็นใหญ่เหมือนกันนะฮะ
ว่าการชุมนุมมีความปลอดภัยหรือว่ามีการสร้างสถานการณ์ของมือที่สามอะไรหรือไม่
เรื่องนี้นะฮะผู้สื่อข่าวก็ไปตามติดการประชุมคอรมอสัญจรอยู่ที่ภูเก็ตนะครับ
เพราะว่านายกรัฐมนตรีไปครม.ไปนะฮะแล้วก็มีการสอบถามนายกรัฐมนตรีถึงกรณีนี้
ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็ได้ยินเสียงคำถามของผู้สื่อข่าวแล้ว
เกี่ยวกับกรณีการเจอประทัดปิงปองที่การชุมนุมเนี่ย
นายกรัฐมนตรีพยักหน้าเหมือนรับทราบหลังผู้สื่อข่าวสอบถามถึงกรณีนี้
แล้วก็นายกรัฐมนตรีไม่ได้พูดอะไรนะจากนั้นก็เป็นประธานในการขึ้นประชุมอะไรทันทีนะครับ
ส่วนอีกคนที่ดูแลด้านความมั่นคง แล้วก็ถือว่าเป็นผู้ควบคุมสถานการณ์นะ
นี่แหละท่านนี้แหละ ประวิตรวงษ์สุวรรณ ครับ
ผลเอกประวิทย์วงสุวรรณบิ๊กป้อมนะฮะ
ป้อมได้ตอบคำถามเรื่องนี้เหมือนกันนะครับบอกว่ายังไม่ได้รับรายงาน
แล้วก็กำลังตรวจสอบเรื่องนี้อยู่ซึ่งไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก
ขอฝากไปถึงคนที่ทำด้วยนะฮะ
เมื่อผู้สิทธิ์ข่าวถามนะครับว่าจะมีการสั่งการอะไรหรือไม่
พลเอกประวิทย์ย้อนถามว่าแล้วจะสั่งการอะไรล่ะ
นี่ก็เป็นคำตอบของผลเอกประวิทย์นะครับ
ส่วนการชุมนุมในพื้นที่ต่างจังหวัดของกลุ่มนักเรียนเขาก็มี
เขาบอกโอ้โหโดนไล่จนต้องไปนี่เลย
ตั้งเวทีชุมนุมกันในป่าช้าหน้าเมนอะไรแบบนี้เลย
ที่อำเภอเวียงป่าเป้าเชียงรายกลุ่มนักเรียนมัธยมปลาย

ที่ตลาดสดแม่ขจาน

เนื่องจากว่าเจ้าของตลาดมีการลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐาน

เนี่ยค่ะเลยย้ายจุดมาที่นี่ที่ป่าช้า

สถานที่ก็ข้างเมนเผาศพของชุมชนนั่นแหละค่ะ
ซึ่งนอกจากจะมีการสลับการปราศัยแล้ว
ก็ยังมีการฟ้อนส่งสการของกลุ่มนักเรียนอีกด้วย
ฟ้อนส่งสการตามประเพณีล้านนาฟ้อนแบบนี้
ก็หมายถึงว่าเป็นฟ้อนต์หน้าศพ
เวลาจัดงานจัดพิธีงานศพอะไรเนี่ย
ก็เหมือนเขาบอกว่าเป็นการฟ้อนส่งสการอะไรนะ
เรื่องของภาษีเรื่องของอะไรเนี่ยนะฮะเนี่ยนะครับ
ก็เขาแสดงออกรูปแบบหนึ่ง

ใช่นี่เขาฟ้อนส่งสการผลานภาษีประชาชน